ท่านผู้ชมที่รับชมเราอยู่ณขณะนี้นะครับ
และกำลังถือโทรศัพท์มือถือไปด้วย

นี่สำคัญมากถ้ากำลังเสียบชาร์จแบตอยู่
คือเราไปซื้อโทรศัพท์มือถือเขาก็ต้องแถมที่ชาร์จแบตมาอยู่แล้ว
เป็นสินค้าแท้อะไรที่เขาว่ากันมาเนี่ย
แต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเรามีอันเดียวไม่พอ
บางทีคนต้องมีตรงนู้นตรงนี้

ใช่ของจริงบางทีมันแพงกว่าไง
ไปดูนะฮะมีอันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ
เหมือนกับคุณลุงคนหนึ่งที่จังหวัดพยาวนะฮะ
มือถือนี่ระเบิดคามือเลย
นิ้วนางกับนิ้วก้อยข้างซ้ายขาดเลยนะครับ
แพทย์บอกว่าสาเหตุ
มือถือระเบิดตรงนี้เนี่ยแล้วทำให้นิ้วขาด
อาจจะเพราะว่าช่วงนั้นชาร์จโทรศัพท์อยู่
แล้วใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐาน

บอกว่ามีผู้ป่วยมาทำแผลที่มือข้างซ้ายบาดเจ็บจากเหตุโทรศัพท์ระเบิดคามือ
น่าจะเกิดจากสายชาร์จแบตเตอรี่ที่เสียบไว้นานเกินไปและไม่ได้มาตรฐาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
คนบาดเจ็บชื่อว่านายจันทร์นามสกุลจีวรอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ชาร์จสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณเขียนมาสอน
แล้วก็ถอดสายชาร์จออกแล้วนะ
ตอนที่เพิ่งถอดออกเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกับที่มีสายโทรเข้ามาพอดี
ก็กดรับนะครับด้วยมือข้างซ้าย
ระหว่างนั้นโทรศัพท์ระเบิดปึ้งขึ้นเลย
นิ้วนางกับนิ้วก้อยข้างซ้ายเนี่ยขาดต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เลือดกระจายทั่วบ้านเลย
ก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งทาง นายธนกฤษยารณะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแฝก

กรณีที่เกิดขึ้นกับนายจันทร์ที่บาดเจ็บจากโทรศัพท์ระเบิดใส่มือจนนิ้วขาด
โรงพยาบาลก็รักษาเบื้องต้นแล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลแม่ใจ
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพยาว
ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกห้าคืน
สาเหตุคาดว่าคงเป็นเพราะสายชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้มาตรฐาน
เพราะว่านายจันทร์ซื้อสายชาร์จตามร้านโทรศัพท์ทั่วไป
ไม่ได้ซื้อยี่ห้อเดียวกันกับโทรศัพท์
ซื้อของปลอมมาใช้ก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์กับคนที่ใช้โทรศัพท์
หรือว่าสายชาร์จไม่ได้มาตรฐาน
ว่ามันอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้เกิดขึ้นได้
แต่ต้องรอฟังผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งนะ
ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จากสายชาร์จ
หรือว่าตัวแบตตัวแบตเตอรี่ในโทรศัพท์

หรือว่าโทรศัพท์มาระหว่างกำลังจะถอดอะไรอย่างนี้